บ้านอย่าวิ่งนะ
คุณผู้ชมว่าอุ้ยอันตรายจริง

สมองส่วนหลังกระแทกปักเข้าไป
นี่แหละครับ แฟนรีบวิ่งมาเห็นแฟนผู้ชาย
เกร็งไปแล้วนะพยายามปั๊มหัวใจปั๊มเองอยู่ปั๊มเองอยู่
โอ้เคราะห์ดีจริงข้างบ้านเป็นกู้ภัย

เพื่อนบ้านเป็นกู้ภัยมาถึงปั๊บพี่พี่ตะแคง

คลิปนี้เจ้าของคลิปคุณตองครับคุณตองเป็นคนที่ล้มนี่แหละนะครับ

โอ้โหโดยเฉพาะหน้าฝนเลยนะนะครับ
อย่าวิ่งนะครับพื้นกระเบื้องด้วย
นะเนี่ยครับไม่ว่าเดี๋ยวนี้เขาโฆษณาอะไรนะการลงกันลื่นนะกระเบื้องอะแต่ต่อให้กันลื่นก็อย่าวิ่งนะครับโอ้โหคุณตองเนี่ยครับจะวิ่งไป
คือเห็นว่ามันปลิวมันปลิวจากแรงลมแล้วก็แม่คือจิตใจจิตอาสากลัวฟิวเจอร์บอร์ดมันจะปลิวไปโดนรถชาวบ้านเขา

ใช่เนี่ยครับวิ่งออกไปโอ้โหแล้วล้ม
หัวกระแทกพื้นอย่างแรงเกร็งหายใจไม่ออกนะตอนนั้นเคราะห์ดีครับ
แฟนเห็นเหตุการณ์แล้วมีเพื่อนบ้านเป็นกู้ภัย
ช่วยชีวิตเอาไว้ได้คุณผู้ชมอย่าวิ่งนะ
ค่อยเดินครับจิกเท้าลงน้ำหนักให้ดีเวลาฝนตกเนี่ย
โอ้มีคนดูนะพี่ผุศดีนะบอกว่าเคยล้มแบบนี้ทุกวันนี้
มีปัญหาเรื่องหลังมาโดยตลอดเลยฮะ
เออเนี่ยระวังหลังแล้วก็ก้นด้วยนะ

ฝนตกอย่าวิ่งใช่ไหม